ดูเรื่องลอตเตอรี่สามสิบล้านกันหน่อยคุณผู้ชม
เพราะว่ามันเกิดอีกแล้วนะคะว่า
ลอตเตอรี่ สามสิบ ล้านเนี่ยตกลงแล้วเนี่ยใครจะเป็นเจ้าของเงินรางวัลตรงนี้
ซึ่งนะคะก็ปรากฏล่าสุดเนี่ยทางทนายเกิดผลรับทำคดีนี้นะคะ
แล้วก็พูดถึงเรื่องข้อกฎหมายยืนยันชัดว่าลูกค้าจะต้องได้ ครับ
ส่วนทางเพจเองวันนี้เนี่ยก็งัดหลักฐานมาตอบโต้
บอกลูกค้าโทรไปแล้วไม่รับสายเองตั้งแต่แรก
ก็เลยไม่ได้มีการจ่ายเงินกันเกิดขึ้น
ไม่ได้มีการโอนลอตเตอรี่ให้เกิดขึ้นนะคะ
ซึ่งนายสมเกียจเหลี่ยมสุวรรณนะคะเป็นอบตหนองกระทุ่มนะคะ
แล้วก็นางสาวนารีรัฐพันพมรสองสามีภรรยาชาวอุทัยธานี
เป็นคนซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลชุดห้าใบประจำงวดหนึ่งตุลาคม
กับเพจหนึ่งแบบเก็บเงินปลายทาง
แล้วผลว่าเลขนี้ก็ตรงกับรางวัลที่หนึ่ง

เพราะฉะนั้นฉลากที่เขาซื้อสลากที่เขาซื้อมูลค่าถึงสามสิบล้านบาท

อ้างว่าโทรติดต่อไปสองสายแล้วไม่รับไม่

วันที่สั่งซื้อก็คือ ยี่สิบสาม กันยายน เพราะฉะนั้นคนซื้อเนี่ยก็ต้อง

เงิน สามสิบ ล้านบาท ก็มีการไปลงบันทึก

พอตลุกดูนะคะเอาไปฟังเสียงของทางเจ้าของเพ
กันหน่อยค่ะ ครับ เห็นว่ามีโอกาสที่จะได้เงินคืน นะ ใช่ แล้วก็ โอ้เดี๋ยวเขาเรียกเอาลูกมานี่ ทนายบอกเป็น

แล้วเขาบอกว่ามันเหมือนการซื้อเนี่ยมันสำเร็จไปแล้ว

แล้วเราใจชื้นขึ้นมาหน่อยไหม แบบนี้
เขาก็บ่ายเบี่ยงตลอดอะไรเงี้ยเขา ว่าโทรหาผมไม่ติดสองครั้งอะไรเงี้ย ครับ อันนี้คือคน
ว่าเออ มีมีโอกาสที่จะต่อสู้ได้นะสำหรับเงิน สามสิบ ล้าน รางวัลสลากเนี่ย ครับ อันนี้คือคนซื้อ
คนซื้ออันนี้คือคนซื้อนะคะทางเพจขายลอตเตอรี่ออนไลน์ก็ได้โพสต์ชี้แจงล่าสุดบอก
ว่ารางวัลที่หนึ่งเนี่ยสลากรางวัลที่หนึ่งเนี่ยถูกขายไป
แล้วซึ่งการเก็บเงินปลายทางครั้งแรกเนี่ยทางร้านเขา
พยายามโทรติดต่อเพื่อยืนยันการซื้อขายโทรไปสองสาย

เบอร์ที่ให้มาเนี่ยติดต่อได้ไหม

แค่เป็นการกดไลค์นะคะ

ขอโทษที่ไม่ได้ยกเลิกการขาย

แก้วเกิดชี้แจงแนวทางการต่อสู้

เมื่อมีการเสนอและสนองถูกต้องตรงกัน
การซื้อขายย่อมเป็นผลสำเร็จ

ก็ย่อมตกเป็นกรรมสิทธิ์ของผู้ซื้อ
แม้ไม่ได้ชำระเงิน

เป็นเพียงเงื่อนไขการชำระหนี้
ถ้าเอากฎหมายมาจับที่ทนายเกิดผลพูด

คนที่ซื้อเนี่ยก็มีสิทธิ์ในเงิน

อย่ามาอ้างว่าโทรศัพท์ติดต่อผู้ซื้อไม่ได้

สัญญาการซื้อขายยังผูกพันกันอยู่
ตามกฎหมายผู้ซื้อมีสิทธิ์ดำเนินคดีกับทางเพจ
และเรียกร้องให้ชดใช้เงิน สามสิบ ล้านบาทด้วย

มาอ้างได้ไหมว่าสัญญามันไม่สมบูรณ์

ในเมื่อครั้งแรกที่ติดต่อกันคือทางช่องแชท

แต่ถ้าแชทเขาไม่อ่านอีกเรื่องหนึ่งสินะครับ

ต้องโทรเพื่อ confirm confirm หรือยืนยัน
ก็ไม่เคยปรากฏว่ามีเงื่อนไขแบบนี้
ก่อนที่จะตกลงซื้อขายกันด้วยซ้ำ
เพิ่งจะมาอ้างหลังจากมีประเด็นพิพาทกันนี่เองครับ

ก็ลงไปที่ศูนย์การค้าสลากไทย

ซึ่งตั้งอยู่ตรงนั้นปิดให้บริการ
เพราะว่ายังไม่ได้รับโคต้าสลากมาจำหน่ายนะคะ

ต้องดูว่าคนซื้อจ่ายเงินหรือยัง

สลากไปขายต่อให้กับคนอื่น
แล้วส่วนใหญ่ไม่นิยมให้เก็บเงินปลายทางค่ะ

คือความคิดของเรานะ เงินมาหวยไป เงินมาหวยไป เงินไม่มาหวยไม่ไป
คุณเราบอกว่าฉันจองไว้นะอะไรนะ ไม่ได้ ถ้าจองก็คือเมื่อเอาเงินมาปุ๊บหวยไปก็จบ
แต่ถ้าคุณบอกว่าฉันเอานะเอานะ แล้วเกิดมีปัญหามาที่หลังไม่ได้ เราปวดหัวเรื่องหวยนี่ไม่ได้ต้องละเอียดไม่ละเอียดตายเข้าเนื้อเราตายเลย
ค่ะขณะที่รองศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์พลวิชัย
กรรมการและโฆษกคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลบอกว่า
กรณีนี้เนี่ยเป็นข้อตกลงของผู้ซื้อและเพจ
ไม่ได้ผูกพันกับสำนักงานสลากเพราะฉะนั้น
ก็ต้องไปดูนะคะว่าสัญญาการซื้อขายนั้นสมบูรณ์แบบหรือยัง
ซึ่งก็ต้องไปพิสูจน์กันในชั้นตำรวจหรือไม่ก็ชั้นศาลต่อไป
ยังเปิดเผยไม่ได้ว่ามีคนนำสลากชุดนั้นมาขึ้นเงินหรือยัง
ต้องดูว่าฉลากต้นอยู่ในหมวดไหนชุดไหนเล่มไหน
ซึ่งคงต้องให้ตำรวจส่งหนังสือมาให้กองสลากตรวจสอบอีกครั้ง
ส่วนเงื่อนไขการจ่ายรางวัลเนี่ยก็คือ
ให้กับคนที่ถือสลากมาขึ้นรางวัลเท่านั้น
แต่ว่าอายัดจากศาลหรือตำรวจ
จนกว่าจะพิสูจน์ทราบและมีคำตัดสิน
ว่าใครเป็นเจ้าของสลากค่ะ